คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมช่วยดูคลิปนี้ค่ะ

มีผู้หญิงคนนึงนะคะก็คาดว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นคนเร่ร่อน
เดินอุ้มเด็กก็คือลูกของเธอ

วันจริงแล้วเอามาเดินอุ้มอยู่ริมถนนในพัทยา
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยหน่อยนะคะ

คุณผู้ชมดูลักษณะท่าทางการเดินการอุ้มเด็กค่ะครับ

ทั้งตัวแม่เด็กและตัวเด็กที่อายุเพิ่งสามวัน

ตอนแรกเนี่ยคนที่เห็นเขานึกว่าเป็นคน
ร่ร่อนแล้วเดินอุ้มตุ๊กตา

นี่คือตลาดทรีทาวน์ที่ซอยบัวขาว

ก่อนหน้านี้เขาท้องนะ
แต่ตอนท้องก็เดินขอเงินอยู่ตามริมถนนนะคะ

มีคนเดินขอไปดูหน้าตาของเด็กด้วย

แบบตัวขาวอมชมพูตัวแดงอะ

คนที่ไปขอดูเด็กเขาบอกว่าสงสัยว่า

ไม่ส่งเสียงร้องเลยคุณผู้ชม

คลอดสามวันออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อวาน

ซึ่งความจริงโอ้โหสามวันนี้
ไหนจะให้นมดูแล

รถผ่านไปผ่านมาคือมันกลางเมืองอะเนอะ
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหน่อย
เป็นห่วงทั้งคู่นะคะ วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปซอยบัวขาวที่พัทยา ครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นสถานบริการประเภทผับบาร์เปิดตอนเย็นคนแถวนั้นบอกว่าเห็นคลิปแล้วล่ะ
ผู้หญิงคนนี้ทุกคนรู้จักดี

ล่าสุดที่เห็นก็ไม่ได้อุ้มลูกนะ

ทุกคนก็เห็นว่าเออแต่เห็นแหละ
ว่าตอนเขาท้องเขาก็เดินอยู่แถวนี้

ก็เอาผ้าคลุมหน้าเด็กปิดหน้าปิดตาไว้หมดเลย

คนเขาเป็นห่วงว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
และลักษณะของผู้หญิงคนนี้เหมือนป่วยทางจิตหรือเปล่า

เดี๋ยวฟังเสียงคนที่เขาอยู่ในซอยบัวขาวตรงนี้นะคะ
หนูเห็นเขาท้องท้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเสร็จแล้วปุ๊บ ก็หายไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งกลับมาคืออุ้มลูกมา
แล้วเนี่ยอุ้มลูกแต่เมื่อวานนี้เห็นเห็นตอน
คือประมาณสักสองสามทุ่มนี่แหละประมาณนี้ ลักษณะที่เขาอุ้มลูกมาลูกเขาร้อง ไม่ร้องนะแต่ก็ลูกก็ปิดแมสอะไรไม่ร้องนะแต่ไม่รู้ว่ามีชีวิตอยู่หรือเปล่า
มันก็ทำมือไอ้อุ้มลูกมันนะไม่รู้ว่ามีลูกหรือเปล่านะ
แล้วแหละแต่ว่าเพิ่งอุ้มลูกออกมาข้างนอกเมื่อวานนี้

ทีมข่าวของเราก็เลยขอไปคุยกับเจ้าของโพสต์นะคะ

อุ้มลูกเดินผ่านไปเธอก็รู้สึกแปลกใจ
เพราะว่ารักษณะของการอุ้มลูกค่อนข้างน่าเป็นห่วง
อุ้มลูกแบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วก็เดินไปทั่วทั้งซอยเลย
เด็กเนี่ยค่ะถูกผ้าคลุมหน้าอยู่นะคะ

ก็เลยเป็นห่วงว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่ไหม

ก็พยายามจะออกอุบายทำทีเป็นชวนคุยกับผู้หญิงคนนี้
บอกว่าขอดูหน้าน้องหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวจะให้เงินให้น้องจะได้เป็นเงินซื้อนมให้น้องกิน

แต่เธอก็บอกว่าเอ๊ะเห็นแค่หน้าแล้วน้องแบบนิ่งเลยอะ
จะจับตัวยังนิ่มอยู่

แต่แม่เขาก็ไม่ยอมให้อุ้มลูกเขาอะนะคะเหมือนกับห่วงลูกอยู่เหมือนกัน
ทีนี้เจ้าของคลิปก็เลยบอกว่าเอาจริงเป็นห่วงมากเลย
ก็เลยไปโพสต์เฟซบุ๊คเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือ
เขาก็เอาผ้าหมกแบบปิดจมูกปิดปากแบบแน่นมาก
พี่แล้วเด็กก็ไม่ร้องไม่กระดุกกระดิกอะไรเลย
ทุกคนก็คิดว่าเด็กตายหมดแล้วนะตอนแรก
คือเด็กตายแล้ว ลักษณะการอุ้มของเขาเนี่ยมันน่ากลัวไหม ใช่
กลัวมากพี่ก็แกว่งอะแกว่งไปแกว่งมาแบบแรงอะเหวี่ยงอะ
เหวี่ยงแล้วก็เดินแบบย่อย่อย่อตลอดเลยเดินย่อตลอดทุกก้าวไม่เคยเดินปกติเลย
คือหนูก็เป็นห่วงเด็กแบบกลัวเด็กจะตกแล้วก็อย่างหนูก็คิดว่าเขาน่า
คือคนแถวนี้วินมอเตอร์ไซค์เขาก็บอกว่าเขาเป็นแบบเหมือนผู้หญิงที่ไป short time กับฝรั่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยเป็นห่วงว่าถ้าเขายังอยู่ตรงนี้เขาทำงานอย่างนี้แล้วเด็กจะไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้
ก็เลยโพสต์แบบว่าใครพอจะช่วยได้บ้างใครจะเอาเด็กไปได้บ้างอะไรอย่างนี้
แต่เขาไม่ให้ใครจับลูกเขาเลยนะพี่เขาก็คุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะพี่
แต่มีคนบอกว่าตอนท้องอะคือกินเหล้าสูบบุหรี่เสพยาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากเจ้าของห้องเช่าที่เคยให้ผู้หญิงคนนี้พักอาศัยอยู่นะคะ
เจ้าของห้องเช่าบอกว่าสองปีก่อนก่อนที่จะมีโควิดสิบเก้าอะค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ขอเช่าห้องอยู่ตอนนั้นอยู่คนเดียวแต่ว่าไม่เห็นทำงานอะไร
เสพยาเสพติดอยู่ในห้องด้วยค่ะจนก่อเหตุจุดไฟเผาห้องพักเลยนะคะ
โชคดีที่ดับไฟทันแล้วก็ไล่ให้ผู้หญิงคนนี้ออกจากห้องเช่าไป
ติดยาอยู่ที่ อยู่ที่ตึก ที่อยู่ที่ตึกนี่ก็ ก็จุดไฟไหม้ก็เลยไม่ให้อยู่ เออสองปีแล้ว เพราะคนเล่นยาเอาเอาเอาเอาเลย ตั้งเทียนแล้วไปเช็คบึ้ม เออเพราะคนติดยามติดอะไรขนาดหลายอย่าง อ๋อเขาติดยาเหรอเอ้าเขาเคยจุดไฟไหม้ตึกด้วย เขาทำยังไงตอนนั้นน่ะ บึ้มเลย เราเราก็ให้เขาออกจากตึกเลยใช่ไหม เออให้ออก สองปีแล้ว
ดีเลยวันนั้นที่เขามาวันนี้ที่เขามาเอาไปเนี่ย
ใช่ใช่ไม่งั้นวุ่นวายไปหมดเลยเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วย
เจ้าของห้องเช่าที่ให้ผู้หญิงคนนี้เช่าก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยผู้หญิงคนนี้มาขอเช่าห้องนะ
ขอเช่ารายวันตอนแรกจะไม่ให้พักเพราะว่าดูไม่ปกติ
แต่สงสารเด็กก็เลยยอมให้พักแล้วก็ไม่เก็บค่าเช่าด้วยนะคะ ครับ
ส่วนที่หลายคนบอกว่าเด็กไม่ร้องเนี่ยค่ะเจ้าของห้องเช่าบอกว่าได้ยินเสียงเด็ก โล่งใจไปหน่อยเนาะ ได้ยินเสียงเด็กร้องค่ะ อ๋อ เหรอฮะ ครับ ดูข้างนอกเหมือนกับคนเมาแต่แกบอก

ได้ข่าวมาว่าผู้หญิงคนนี้และลูกได้รับการช่วยเหลือแล้ว ถูกต้องนะคะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็โล่งใจไปนะคะ ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชลบุรีไปช่วยแล้วค่ะ นำตัวทั้งแม่และเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางละมุง และคุณภูริพัฒน์ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวขครับ อืม โอ้โหดีจังครับ องเราว่า
คุยเบื้องต้นว่าจากที่แชร์กันในโลกออนไลน์ว่าเด็กอายุสามวันนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะสิบวัน เด็กอายุสิบวันแต่ก็ยัง เด็กมากๆ อยู่ดี ยังเล็กมากค่ะ แล้วก็แม่เอามาออกเดินเตร็ดเตร่เนี่ยค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ขอดูแลเอาไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้แอดมิดอยู่โรงพยาบาลอยู่ในความดูแลของหน่วยงานรัฐสครับสิบวัน แต่ก็ ใช่ยังเล็กมาก ครับครับ่วนแม่เด็กเนี่ยเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องคุยกับแม่เด็กอย่างดี ครั
ก็ต้องตรวจหาสารเสพติดก่อนเลยอะเบื้องต้นแล้วก็ตรวจเรื่องของสุขภาพจิตด้วยค่ะ ตอนนี้ก็แยกกันก่อนก็ทางหน่วยงานรัฐก็ดูแลเด็กให้ก่อนแล้วก็ตรวจคุณแม่ด้วย นะคะ ครับก็ดีแล้วล่ะฮะ นะก็จะเป็นผลดีทั้งแม่ทั้งลูกใช่ ไหม่ ถ้าคุณแม่จะได้ไปรับการบำบัดรักษาให้แข็งแรงสมบูรณ์ออก มาก็ ใช่ไหมรับ ลูกไปดูแลต่อ ใช อืม หลัง จากนี้จะได้ มีแรงดูแลลูก ใช่ ค่ะ